คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
ไทยรัฐช่วยด้วยเนี่ยนะคะเราก็นำเสนอเรื่องราว
ใครที่มีเรื่องราวอะไรอยากให้ไทยรัฐช่วยด้วยร้องมาได้
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พ่อแม่อายุเยอะแล้วแล้วรับจ้างเนี่ยคือรับจ้างเหลาไม้เสียบเงินกระถิ่น
จะเอารายได้ตรงนี้มาเลี้ยงดูลูกชายลูกชายป่วยเป็นอมภาษณ์ด้วย
น่าสงสารทั้งครอบครัวจริงๆติดตามพร้อมกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะครับ
นี่เป็นงานประจำที่ต้องทำทุกวัน งานที่นายเสมอและนางทองหล่อพงกสิทธิ์
สองสามีภรรยาในวัยที่อายุใกล้แปดสิบปี
ต้องมานั่งเหล่าไม้ที่ใช้เสียบเงินกองกระถิ่นผ้าป่า
ด้วยท่าทางที่คล่องแคล่ว เพราะมันคือรายได้หลักของครอบครัวนี้
ถึงแม้จะไม่มากนัก เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายดูแลลูกชายที่ป่วยเป็นอัมพาต
นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นายไพโรธลูกชายของสองตายายก่อนหน้านั้นมีอาชีพขับรถส่งของอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทุกๆเดือนจะส่งเงินมาให้พ่อแม่ แต่โชคร้ายกลับมาล้มป่วยลง กลายเป็นอัมพาต
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา
ทำได้เพียงลุกขึ้นมานั่ง เวลาถ่ายหนักถ่ายเบาก็ต้องกลายเป็นภาระ
แต่ด้วยวัยที่ชราทำให้สองตายายมีความลำบากและเหน็ดเหนื่อยที่ต้องดูแลลูกชายตลอดทั้งวัน
ทุกวันนี้สองตายายมีรายได้จากการรับจ้างเหล่าไม้เสียบเงินกฐินหรือผ้าป่า
ที่มีคนนำไม้ไผ่มาให้ที่บ้าน โดยได้ค่าจ้างร้อยละสี่สิบบาท
แต่ด้วยความที่มีอายุมากจึงทำได้เชื่องช้าลง บางวันก็เหลาได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยอัน
ส่วนบ้านที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้มีคนใจบุญให้ปลูกอาศัยอยู่ในที่ของเขา
ขณะที่ไร่นาของครอบครัวก่อนหน้านี้ก็ถูกเวนคืนไปหมดทำให้ไม่มีที่ดินทำกิน
ป้าเนี่ยต้องเลี้ยงดูลูกเหรอครับเนี่ย จ้า ก็เหมือนลูกอ่อนนั่นแหละลูกอ่อนตัวเล็กๆนะนะ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อืม
ซึ่งไม่เพียงพอต่อการดูแลลูกที่ป่วยเป็นอัมพาต
วิงวอนขอความเมตตาผู้ใจบุญ
หากใครที่อยากยื่นมือมาช่วยเหลือ
เป็นสิ่งของต่างสำหรับผู้ป่วยติดเตียง
นายเสมอพงกษิตธนาคารธกส สาขาทับทัน

ก็ช่วยเหลือกันได้นะครับส่วนคุณผู้ชมที่มีความทุกข์ความเดือดร้อน
หรือว่าต้องการที่จะแจ้งอะไรหรือว่าเตือนภัยเนี่ย
ส่งมาบอกต่อกันหน่อยในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ